คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่ง

ต้องบอกว่าเป็นคู่หวานในวงการบันเทิง
คู่ใหม่ที่ไม่วายมี ดราม่าซะแล้ว หวานแบบ
เรียกได้ว่าหวานแซงคู่อื่นไปแล้วอะ

ซึ่งก่อนหน้านี้ในงานแฟนมิตติ้งครบรอบเก้าปี
พระเอกเสียงดีคุณกันเขาก็ถือโอกาสพาหวานใจมารีไปเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับแฟนคลับ นี่นี่นี่นี่
แต่ทีนี้คุณมันมีประเด็นตรงที่
แฟนคลับบางคนเนี่ยเขาไม่ค่อยโอเค
รู้สึกว่าการจัดงานที่กันเคยบอกว่ามีขึ้นเพื่อขอบคุณแฟนคลับ
กลายเป็นงานเปิดตัวแล้วก็โชว์ความหวานซะเป็นส่วนใหญ่
แต่พอมีคนมาคอมเมนต์จากแฟนคลับที่ไม่อินเรื่องหัวใจของกัน
เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเฟซบุ๊คของนักร้องหนุ่ม
กลับถูกบล็อกคือหนุ่มกันเข้าไปบล็อก
บรรดาแฟนคลับที่เขาเข้ามาคอมเมนต์
กลายเป็นเรื่องราวดราม่าในกลุ่มแฟนคลับทันทีนะคะ
คือจริงเนี่ยกัณพัฒน์เนี่ยนะคุณเขาเป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะมาก
แล้วมีแฟนคลับหลากหลายกลุ่มค่ะ
บางคนเนี่ยเขาไม่ได้พาดพิงถึงกันเขาบอกแบบนั้น
นะคะแต่หนุ่มกันก็ได้ไปบล็อกเขา
อันนี้ก็อาจจะเกิดความน้อยใจเกิดขึ้นนะคะ
จริงแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดด้วย
ซึ่งกันเองก็เข้าไปตอบนะตอบบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างดี
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวระหว่างแฟนคลับกับกันเนี่ยจะเป็นยังไง
เดี๋ยวต้องรอติดตามเชื่อว่าเดี๋ยวกันน่าจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้
เพราะว่าถือว่าเป็นประเด็นดราม่าที่ค่อนข้างร้อนแรง
รักกันมาตั้งเก้าปีเนาะ